ผมจะสอบข้าราชการทหารไม่ทราบว่าจะติดไหมครับ
คือตอนนี้เอ่อรอไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ

ศิลปากรยุคนั้นคือรับแค่ ห้าสิบ คน

โอ้ my god โอ้ ไหนๆวันนี้พี่เปิ้ลมาแล้วนะครับ
ผมก็จะมีการแนะนำเรื่องตัวเลขที่เกี่ยว
นี่เลยค่ะ